การจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
มีแนวโน้มว่าจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ
ทำให้ตอนนี้เองกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะมีการปรับเรื่องของโครงสร้างภาษีใหม่ครับ
หวังว่าจะทำให้การจัดเก็บภาษีนั้นมีมูลค่าและมีเม็ดเงินที่มากขึ้น
ครับ นายสมชัยสัจพงศ์รัฐปลัดกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยว่าในสัปดาห์นี้จะเสนอแผนการปรับโครงสร้างภาษี
กรมสรรพากร กรมสรรพสามิตและกรมศุลกากรให้นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาก่อนรายงานที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ครับ การปรับโครงสร้างภาษีก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บ เนื่องจากว่าแนวโน้มการจัดเก็บภาษีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาจจะต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านบาท
เพราะว่ามีอัตราภาษีหลายตัวนะครับที่ถูกปรับลด และบางตัวยังปรับขึ้นตามกำหนดไม่ได้ เพราะภาวะเศรษฐกิจนั้นยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ครับ
และเป็นไปตามเป้าหมาย โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กรมสรรพากรตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
กรมสรรพสามิตอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาท และกรมศุลกากร หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
แต่หากยังเก็บไม่ได้ตามที่กำหนดนะครับ จะให้กรมนั้นกลับไปพิจารณาปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีส่วนอื่นๆเพิ่มเติมครับ
โดยกรมสรรพากรจะเน้นการตรวจสอบการแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลของบริษัทขนาดใหญ่
ที่ไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
และตรวจสอบการขอคืนภาษีของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล
กรมสรรพสามิตนะครับเน้นความเข้มงวดการจัดเก็บภาษีบาปและภาษีที่ต้องใช้มาตรวัดให้มากขึ้น
ส่วนกรมศุลกากรจะเน้นการตรวจสอบการแสดงรายการนำเข้าสินค้าว่าตรงกับที่แจ้งหรือไม่
และเจ้าหน้าที่ใช้มาตรฐานเดียวกันในการจัดเก็บภาษีหรือไม่
รวมถึงการตรวจสอบการจัดเก็บภาษีการนำเข้ารถหรู
และชิ้นส่วนยานยนต์ให้ตรงกับรายการที่แสดงภาษีครับ